และฝากคุณตำรวจไปดูตรงนี้ด้วยนะคะทางด่วนมุ่งหน้าถนนพระรามสองค่ะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเอากล้องหน้ารถของตัวเองมาโพสต์ไว้ในทวิตเตอร์
แล้วก็เฟซบุ๊กจอสอร้อยเขาแชร์ออกไปนะคะเป็นภาพแบบไหนไปดูกันค่ะ

ในวงกลมสีแดงเฮ้ยก่อนนะคะปินปิน เนี่ยค่ะ เนี่ย
เป็นรถจักรยานขี่สวนเลนขึ้นมาบนทางด่วน
แล้วไปอยู่เลนขวาด้วย อยู่เลนขวาด้วยมืดด้วยนะ
คำถามคือคนหรือว่าหรือว่าวิญญาณ

เขาบอกว่าเห็นเป็นคนเลยแต่คือเขาสงสัยอะ
มายังไง มายังไง มายังไง
ถ้าเจ้าของรถอยู่เลนขวาขับมาเลนขวา

เสี่ยงนะ นะโดนชนได้นะ อันตราย
นะคะผู้หญิงคนนี้เขาเอาภาพจากกล้องหน้ารถของเขาเนี่ย
มาโพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวแล้วเฟซบุ๊คจอสอร้อยเขาก็แชร์ต่อเนี่ยนะคะ
ระบุแบบนี้มันเกิดขึ้นตอนห้าทุ่มวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
พบจักรยานปั่นย้อนสอนขึ้นมาบนทางด่วนมุ่งหน้าพระรามสองค่ะ
คนขับเขาบอกอีกนะบอกว่าตกใจมากและอันตรายมาก

เบื้องต้นโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าสี่สาม ไปแล้ว

แต่ทำแบบนี้ไม่ดีนะลุง
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่โพสต์ออกไปมีคนแชร์ค่ะ

บอกว่าจักรยานคันนี้น่าจะปั่นขึ้นมาจากทางลงของทางด่วนดาวคนอง
เพราะว่าตรงนั้นช่วงดึกมีคนใช้น้อย

มีรถวิ่งสวนขึ้นมาบนทางด่วนเคยเห็นเป็นประจำเลย
ถึงแม้จะไม่มีรายงานต่อนะคะว่าคุณลุงท่านนี้
ปั่นจักรยานย้อนสอนประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเข้าไปดูแลแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าของคลิปก็โทรไปแจ้ง
อาจจะโดนจับคุณลุงเนี่ยนะอาจจะโดนจับหรือว่าโดนตักเตือนไปแล้ว
แต่อย่างน้อยนะคะนำคลิปนี้มาให้ดูก็เพื่อให้ทุกคนได้ระวังนะคะ
เขาบอกว่านี่แหละทางด่วนมุ่งหน้าพระรามสอง
มักจะมีรถสวนขึ้นมาแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าทางด่วนแล้วเราก็ขับเพลินไง

อันตรายนะคะอันตรายสุดเลยอะ